คุณผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้หน่อยไม่น่าเชื่อว่ายังมีคนทำแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ระหว่างที่น้องนักเรียนผู้หญิงเขาก็เดินเลือกซื้อของอยู่ในห้าง ค่ะ
มาด้อมมองอยู่ใกล้เนี่ยแล้วมือถือนี่เห็นไหมฮะจังหวะ
น้องเขาเผลอก็ปุ๊บ ถ่ายภาพ ใต้กระโปรงของน้องเขา
นี่ฮะนี่เป็นหลักฐานที่ทำให้ตำรวจเนี่ย สามารถติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุได้นะครับ
ชื่อนายไตเติลนะครับ อายุยี่สิบเก้าปีชื่อจริงชื่อทัศน์นะฮะ
นี่มาก่อเหตุล่าสุดตรงนี้นะครับแล้วก็เอาคลิปนี้เนี่ย
ไปส่งต่อในกลุ่มลับกลุ่มพวกโป๊เปลือยอะไรต่างพวกนี้นะครับ
พฤติกรรมของผู้เสียของผู้ต้องหาก็นี่แหละฮะนอกจากไปตามห้างสรรพสินค้าแล้วสะพานลอยก็มี
นะหญิงสาวที่ใส่กระโปรงนะครับก็จะเดินตามเขา
บางคนไม่ทันระวังตัวก็จะเอามือถือเนี่ยฉวยจังหวะฟึ๊บ
แล้วก็ถ่ายใต้กระโปรงเขาไว้นะฮะหรือบางคนพอจะรู้ตัวก็จะเดินหลบทันนะครับ
ห้างตรงนี้คือจุดล่าสุดคือห้างแถวสามย่านในกรุงเทพนะครับ
คือไม่เกรงกลัวเลยนะว่าห้างเขามีกล้องวงจรปิดนะครับ
พลเมืองดีเห็นนะครับก็เลยไปบอกน้องผู้เสียหาย
แล้วน้องเขาก็ไปแจ้งความกัน เมื่อวานนี้ตำรวจก็แกะรอยจากภาพในกล้องวงจรปิด
เพราะมันก็ไล่ไปได้นะฮะว่าเดินไปทางไหนอย่างไรนะครับ
ก็ตามไปถึงบ้านพักของนายไตเติลนะครับแถวงามวงวานนะฮะ
นี่ตอนที่ไปเคาะเรียกนะครับแล้วก็เข้าไปค้นในบ้านพักที่เป็นห้องพักแถวงามวงวาน
เจอ พวก โทรศัพท์มือ ถือนะ คอมพิวเตอร์นะครับข้อ หาความ ผิดของ เรานะ มีอะไรจะสารภาพไหม
แล้วตรวจสอบในคอมในโทรศัพท์เนี่ยมีคลิปแอบถ่ายใต้กระโปรงเนี่ยแปดร้อยเจ็ดสิบสามภาพ
ที่เป็นใบหน้าของหญิงสาวผู้เสียหายนี่มีสี่ร้อยสามสิบภาพ
คือชุดสืบสวนนี่บอกอึ้งเลยนะฮะส่วนคนก่อเหตุก็จำนวนด้วยหลักฐานแล้วครับ
นายไตเติลสารภาพอ้างว่าตัวเองเนี่ยมีฐานะทางบ้านดีนะ
เรียนจบปริญญาตรีนะแต่ทีนี้จุดเริ่มต้นเนี่ยมันเริ่มจากชอบดูพวกหนังโป๊
ดูพวกหนังโป๊แนวพิษดารต่างพอดูไปดูมานานเข้ารู้สึกเบื่อ
อยากหาความท้าทายก็เลยไปไล่แอบถ่ายใต้กระโปรงของหญิงสาว
ทำแบบนี้มาเจ็ดปีกว่า ก็เลือกตามห้างหรือว่าจุดที่มีผู้หญิงใส่กระโปรงแล้วคนน้อย
ตามร้านเครื่องเขียนอะไรพวกนี้ร้านค้าในห้างตามบันไดเลื่อน
ก็เหมือนกับแบบตื่นเต้นดีว่าเราเราทำได้อะไรเงี้ยถ้าผมมันไม่ได้ต้องการผลลัพธ์
อาทิตย์หนึ่งทำกี่ราย สามสี่ราย จะทำกลางวันกลางคืนเสาร์อาทิตย์หรือวันธรรมดา สามสี่รายครับ
แบบนี้หลังจากนี้ผมก็จะให้เกียรติเป็นลูกผู้ชายมากขึ้น
ก็ประมาณนี้ครับก็ต้องขอขอโทษด้วย
แต่ว่าตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อในคำให้การคำสารภาพนะครับ
คือข้อมูลต่างคลิปต่างที่เจอเนี่ยมันเยอะเหลือเกิน

จะเก็บไว้ดูเองอย่างเดียวจริงเหรอ
หรือว่าเอาไปขายต่ออะไรพวกนี้หรือเปล่าดูสิฮะ
ขึ้นแบบเป็น จ๋อยักษ์เลยเห็นไหมเพราะฉะนั้นต้องขยายผลต่อว่าคุณเอาไปขายต่อหรือเปล่า
เรื่องต้นถูกแจ้งข้อหากระทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุกว่าสิบห้าปี
โดยบันทึกภาพหรือเสียงการกระทำอนาจารย์นั้นไว้เพื่อแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบสำหรับตัวเองหรือผู้อื่นนะครับ ค่ะ